เพื่อที่จะจัดงานที่กาญจนบุรีเขาก็จัดงาน
ปรากฏว่าคนที่จะไปเล่นดนตรีเนี่ยก็ต้องมีการทำสวอปเทส
เป็นโควิดค่ะเป็นโควิดค่ะ

ปรากฏว่าติดค่ะเป็นโควิดนะคะ
พี่หมูวงบิ๊กแอดเป็นมือกีต้า

คุณผู้ชมชื่อจริงก็คืออภิชาติพรมรักษาสุดท้ายแล้ว

แจ้งข่าวแล้วก็แจกแจงรายละเอียดยิบบอกว่า
เนื่องด้วยวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคมที่ผ่านมา
เพื่อตรวจหาเชื้อโควิดสิบเก้าตามมาตรการคัดกรอง

ก็คือค่ำคืนยี่สิบเก้าธันวาคมที่ผ่านมาที่กาญจนบุรี

แล้วต้องงดการแสดงกิจกรรมต่างในช่วงนี้ไปก่อน
พี่หมูบิ๊กแอดฝากขอโทษทุกคนนะคะ
ว่าถ้าเกิดว่าระยะก่อนหน้านี้ห้าวัน

ด้วยความเป็นห่วงแกบอกว่าไปตรวจหาเชื้อซะนะ
ส่วนอาการตอนนี้พี่เบิร์ตเป็นห่วงใช่ไหม
หมูมีไข้เล็กน้อยปวดเนื้อปวดตัว
จมูกยังได้กลิ่นอยู่นะคะลิ้นยังรับรสอยู่นะคะ
ทีนี้ครอบครัวของพี่หมูล่ะก็ต้องไปตรวจทั้งหมด

ครอบครัวของวงทั้งวงก็ไปตรวจ ใช่ค่ะนะคะ
หลังจากที่โพสต์นี้ถูกโพสต์ลงไปนะคะ
ปรากฏว่าคนบันเทิงเข้ามาแสดงความคิดเห็น
แล้วก็ให้กำลังใจพี่หมูนะคะอย่างคุณก้อยรัชวิน

ส่งกำลังใจให้ทุกคนในครอบครัวด้วยนะคะ

บอกว่าขอให้พี่หมูหายกลับมาซิ่งเหมือนเดิมนะคะ
คุณผู้ชมย้ำอีกรอบหนึ่งคือก่อนหน้านี้ทางวงบิ๊กแอด
เขาได้รับการว่าจ้างให้มาขึ้นเวทีคอนเสิร์ตที่กาญจนบุรี
กาญจนบุรีแอดกาญจนบุรีแสงสุดท้าย
ในคืนวันที่ยี่สิบเก้าธันวาคม
พอทราบว่าพี่หมูเป็นหนึ่งในสมาชิกวงบิ๊กแอด
ติดโควิดก็ต้องแคนเซิลทั้งวงเลย

แล้วก็เอาวงลาบานูนขึ้นแทน
ทำถูกแล้วรับผิดชอบต่อสังคมแบบนี้นะคะ

เคยสงสัยไหมว่าแล้วคนที่เขาอยู่เกาะ
มาฉีดวัคซีนทำยังไงเออผมก็เพิ่งรู้นะ
วัคซีนเนี่ยนะมันไม่สามารถที่จะไปแล้วแบบ

เอออย่างที่สตูนเกาะหลีเป๊ะ